พวกของเมนูขนมดีไหม
ขนมไทยขนมโบราณของเรานี่มีเยอะ
ฉันสู้กับความหวานมากเพราะตอนนี้น้ำตาลตก

ด้วยขนมถ้วยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าขนมถ้วยที่จะพาไปทำมันไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เพราะมันคือขนมถ้วยลำไย

เคยเห็นแต่ขนมถ้วยตามร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างนี้
ถูกแต่นี่เป็นขนมถ้วยลำไยคุณค่ะ
ช้อนไปให้พร้อมแล้วไปร้านนี้กันนะคะ
ร้านขนมไทยก้าวเลี้ยวค่ะ
อยู่ที่อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ที่นี่ค่ะเขาได้คิดค้นเมนูขนมไทยน้องใหม่ที่สุดแสน
จะอร่อยแล้วก็หอมยั่วยวนชวนน้ำลายไหล
อย่างนี้ค่ะขนมถ้วยลำไยเห็นไหม
ใหญ่แล้วก็ราดแป้งตามลงไปแบบนี้นะคะ
หลายคนเนี่ยคงจะคุ้นเคยกับขนมถ้วยทั่วไป
ที่เป็นอาจจะเป็นใบเตยอยู่ข้างล่างแล้วก็มีกะทิอยู่ข้างบน
อย่างนั้นนะคะแต่ว่าร้านต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริง
เขาคิดค้นสูตรออกมาอย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นความลงตัวของลำไย
ความหอมหวานมันของกะทิ
ใครได้ชิมแล้วติดอกติดใจนี่นะคะ
ถ้วยแบบนี้ค่ะแล้วก็มาต่อแถวกันซื้อกันไม่ขาดสายเลย
เจ้าของร้านนะคะคือคุณอารยาศักดีค่ะ
บอกว่าทำเมนูขนมถ้วยลำไยขึ้นมาเพราะว่า
อยากจะเพิ่มมูลค่าของผลไม้ไทยอย่างลำไย

พี่เขาก็เลยคิดค้นเมนูขนมไทยขึ้นมา
โดยเอาลำไยนี่แหละมาหั่นเป็นชิ้น
ผสมลงไปนะคะในถ้วยถ้วยตะไลแบบนี้
แล้วก็เทน้ำกะทิราดลงไป

จะรู้สึกได้ถึงความกลมเข้ากัน
คือความเค็มนิดจากหน้าขนมถ้วย
ความหวานหน่อยจากเนื้อลำไย
แล้วก็ความหอมมันจากเนื้อขนมถ้วยค่ะดูสิ

ดิฉันขออนุญาตกลืนน้ำลายรอบที่ หกพัน

กะทิมันแตก มันแล้ว ข้างในเนี่ยนะ โอ้โ ฮ
มันมีเนื้อชิ้นลำไยแบบนี้ไม่เคยทานเลยนะ
ใครอยากจะไปทานอยากไปหาซื้อ
บอกคุณผู้ชมเลยว่าไปกันด่วนที่ร้านบ้านขนมไทยก้าวเลี้ยว
ซึ่งช่วงนี้นะต้องบอกว่าหาทานได้แค่วันอาทิตย์
ที่ตลาดเจ้าค่ะวัดเขาดินใต้
อันนี้กว่าจะถึงร้านเขาเราต้องเลี้ยวเก้ารอบไหมคะ?
อันนั้นชื่อเขา ไปกันได้ค่ะคุณเขาจัดอยู่ที่
ตลาดเจ้าข่าววัดเขาดินใต้นะคะจังหวัดนครสวรรค์
ส่วนราคาบอกกันหน่อยจะได้เตรียมสตุ้งสตังค์กันไป

เอาไปหมดเลยค่ะเพราะว่าเขาก็แบ่งเป็นแพ็คเล็กแพ็คใหญ่กันด้วย
ถ้าซื้อหนึ่งกล่องเล็กยี่สิบบาทเท่านั้นทั้งหมดมีสี่ถ้วย
แต่ถ้าซื้อกล่องใหญ่จะมีหกถ้วยสามสิบบาท
ราคาคุ้มค่าแบบนี้รับรองว่าอิ่มอร่อยฟินกันอย่างแน่นอน
จะซื้อไปแจกทั้งหมู่บ้านเลยถ้วยละห้าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ทั้งหอมทั้งหวานดิฉันว่าอร่อยสุดแน่เลยนะ

คนขายเป็นคนจีนหรือเปล่า เก่าเลี้ยว ก็ไปพิสูจน์ความอร่อยกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เออ